มาดูเหตุการณ์นี้ก็เป็นอุบัติเหตุเหมือนกัน

เขาขับรถกระบะไปรับปลาสดมาจากตลาดนะที่ปฐุมธานี
แล้วก็ขับรถระยะไกลไปที่โคราชนะคะ
ปรากฏว่าจะถึงบ้านอยู่แล้วอีกกิโลเดียว
สามีไม่ไหวง่วงให้ภรรยาขับ
พอภรรยาขับภรรยาหลับในพุ่งไปชนบ้านหลังนึง
แล้วก็มีเด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ดนอนหลับอยู่ในบ้าน
ถูกรถอัดทับร่างเสียชีวิตค่ะ

คือบ้านอยู่ริมถนน อ่า ใช่ นี่คือสภาพหลังเกิดเหตุนะคะ
รถกระบะบรรทุกปลาสดมาเต็มคันรถเลย

ริมถนนบ้านยางน้อยภูเขาลาศจังหวัดนครราชศรีมา
ข้าวของกระจุยกระจายพังระเนรนาศนะคะ
และน่าเศร้ามากเพราะว่าเด็กชายอายุสิบเอ็ดเขาหลับอยู่
ถูกรถกระบะคันนี้ทับร่างอัดติดอยู่ใต้ท้องรถ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางใช้แม่แรงดันตัวรถขึ้น

เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเด็กชายธนพลเรือนใหม่หรือน้องอุ้มนะคะ
อยู่ปหกเองค่ะถูกรถทับจนร่างเนี่ยโอ้โห
บอบช้ำอย่างรุนแรงหมดสติไม่มีชีพจร
เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องช่วยหายใจนำส่งโรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมา
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้นะคะ

ใช่หลับอยู่ในบ้านดีแท้รถพุ่งเข้าไป
คือไม่ทันรู้ตัวเลยมั้งเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองเนี่ย

ใช่คุณย่าของน้องนะคะคุณย่าอรวรรณเจนพนัท
บอกว่าบ้านนี้อยู่กันแค่สี่คนนะ
ก็แยกห้องนอนเป็นสองห้องอะค่ะทุกคนกำลังหลับอะ
เสียงดังโครมบ้านเนี่ยสะเทือนทั้งหลังนะคะ
คุณย่าออกมาดูเห็นว่ารถกระบะพุ่งชนติดคาห้องนอน
หลานชายนอนอยู่คนเดียว
แล้วทับร่างหลานชายอยู่ใต้ท้องรถ
ซากของบ้านที่พังลงมาก็ทับเต็มตัวจนมองไม่เห็นนะคะ
รีบแจ้งตำรวจรีบแจ้งกู้ภัยมาให้ช่วยเหลือ
ทีนี้คนขับรถกระบะคันนี้ นางสาวจตุพรสะอาดปรุ
เขาบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมือมาขับแทนสามี
สามีเนี่ยอ่อนเพลียง่วงก็เลยนั่งเบาะข้างคนขับ

เพราะว่าเขาขับรถจากตลาดในจังหวัดปฐุมธานี
ไปรับปลาสดมาขับมาไกล
เปลี่ยนมือที่อำเภอศรีคิ้วนครราชศรีมา
จนมาถึงจุดเกิดเหตุอีกกิโลหนึ่งก็ถึงบ้านแล้ว

หลับในไงภรรยาเนี่ย

จนเด็กเขาตายเด็กอายุสิบเอ็ดเองเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

นักข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ

ยังไม่มีใครไปรับศพน้องอุ้มค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อของน้องก็บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
ต้องรอแม่กลับจากต่างจังหวัดถึงจะไปรับศพลูกชายได้
ว่าพรุ่งนี้ถึงจะไปรับศพน้องอุ้มได้นะคะ
คุณตาของน้องอุ้มคุณตาพร้อมเจนพนัท
คุยกับนักข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยบอกว่าทำใจไม่ได้จริง
หลานคนนี้เป็นเด็กดีมากชอบช่วยงานบ้าน
ช่วยทำการบ้านแบบเป็นเด็กดีขยันทำการบ้านขยันช่วยคนที่บ้านนะคะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทุกคนเสียใจมากนะคะ
ก็คนที่ก่อเหตุบ้านก็อยู่ไม่ไกลบ้านก็อยู่ใกล้ใกล้กันนี่แหละ
เขาก็บอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แข็งแรงร่าเริงลูก ไปไหนก็ไปได้มีผู้ใหญ่รักทุกคน
ใช้ง่ายเรียกถ้วยชามล้าง

หาข้าวให้พ่อกินหาข้าวให้ทวดกิน
ไม่รู้ว่ารถมันวิ่งมันเองออกมาจากห้องนี้
มาถึงเห็นเห็นตู้รถอยู่นั่นลูกหลานน้องอยู่ใจ
ก็ร้องโอ้ลูกหลานกูตายไปแล้ววะว่ะ
แล้วก็พามันพอจะลุก
เลี้ยงพ่อมาแล้วมาเลี้ยงลูกมาดีขึ้น
อยู่ใต้ท้องรถด้วยจะออกมาได้ พูดไม่ออกหรอก ตาพูดไม่ออกหรอก ตาพูดไม่ออก
ทางตำรวจสพโพกลางก็เลยสอบปากคำ
นางสาวจตุพรคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายค่ะ
คือขับรถเนี่ยมันไม่ใช่แค่เมาไม่ขับนะฮะ

คือคุณง่วงคุณก็ต้องจอดนอนเลยนะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เห็นความสูญเสียว่า
คนที่ก่อเหตุไม่ได้เป็นอะไรเลย